คุณผู้ชมต่อเนื่องอีกหนึ่งคลิปอุบัติเหตุอยากให้ดูกันนะคะ
เตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนอกจากเมาไม่ขับแล้ว
ร่างกายไม่พร้อมนอนไม่พออย่าไปขับ
เพราะสาเหตุน่าจะมาจากหลับในเหมือนกัน
อุบัติเหตุที่จะให้ดูต่อไปนี้ค่ะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์นี่ไง
อ่านี่ไง กวาดกลวยยางไปก่อนสามอันนะคะ
แล้วหลังจากนั้นตัวเขาไปชนเข้ากับป้ายสามเหลี่ยมหยุดตรวจนะคะ
ทั้งคนทั้งป้ายทั้งรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันเลยนะคะ
หัวของคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปปักคาป้าย
ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่คือสภาพจุดเกิดเหตุค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์พังยับแบบนี้คนก็สาหัสแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เอง
จุดตรวจเทศกาลปีใหม่เทศบาลตำบลพิกุลออก
ถนนบ้านนาบางอ้อกิโลเมตรที่สองหมู่ที่เจ็ด
ตำบลพิกุลออกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
อันนี้คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนายวรกฤษกิจฉลองอายุสิบแปดปี
หัวของนายวรกฤษเนี่ยยังไปปักคาป้ายหยุดตรวจอยู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะเลือดไหลเต็มเลยนะคะ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงก็ต้องรีบช่วยกันเบื้องต้นก่อนปั๊มหัวใจ
เดี๋ยวฟังเสียงพยาบาลที่ประจำจุดตรวจตรงนี้กันหน่อยนะคะ

ไม่ตอนแรกอะตอนแรกเรียกไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องตัวนี่เหลือง
คอหักเพราะว่าคอมันบิดอยู่
แล้วตอนหลัง ก็คืองัดออกแล้วก็ช่วยช่วยประถมพยาบาลนะคะ
เรียกตบหน้าเรียกแล้วก็ปั๊มหัวใจเพราะว่ามันไม่รู้เรื่องเลย
คืออีกหนึ่งคนที่เราไปพูดคุยด้วยก็คือนายกฤษดากิจฉลองพ่อของคนเจ็บ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายเพิ่งจะออกจากเวรตอนเช้า
ลูกชายเป็นพนักงานปั๊มทำงานทั้งคืนค่ะ
พอออกจากเวรปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเลย
กะว่าจะไปซื้อถุงเท้าให้กับน้องชาย
เพราะพรุ่งนี้น้องชายเปิดเรียนแล้วหลังจากที่หยุดยาวมาช่วงปีใหม่นะคะ
แต่ก็มาประสบเหตุแบบนี้ซะก่อน
ตอนนี้คุณพ่อกังวลเรื่องของอาการบาดเจ็บของคนเจ็บ
แล้วก็กังวลเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเพราะว่าครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะอะไรนะคะ เพิ่งออกงานมาที่ปั๊มน้ำมันนะครับตรงวังไทรอะแล้วพอดีพอกลับบ้านไปก็เอาข้าวไปส่งผมข้าวตอนเช้านะครับแล้วกลับกลับมาบ้านอีกทีก็
คือสาเหตุของอุบัติครั้งนี้อุบัติเหตุครั้งนี้ยังไม่แน่ชัด
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเป็นได้ว่าหลับใน
แล้วก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าเพิ่งเลิกงานมานะคะ
ตอนนี้อาการของคนเจ็บสาหัสค่ะ
หายปลาร้าหักนอนไม่รู้สึกตัว
ต้องส่งตัวจากโรงพยาบาลบ้านนาไปเอ็กซเรย์ต่อที่โรงพยาบาลนครนายกนะคะ